สวัสดี ค่ะ ข่าว ใส่ ไข่ ใหม่ สวัสดีครับ ข้าว ใส่ไข่ ข่าวใส่ไข่ สด ให้เยอะ อืม อืมกลับมาเจอกันสิบสามกุมภาพันธ์พรุ่งนี้วันวันแห่งความรักคุณม้าทำอะไรฮะ

แล้วด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ล่ะ เอาทำไมอะเลิกกันแล้วเหรอ ไม่ ไม่ โอ้
กันหรือเปล่า ไม่เจอกันเหรอ ไม่ไม่จะเป็นเลยเนาะเจอกันวันอื่นนะ วาเลนไทน์คืออะไรอะ

ก็คือ คนที่แบบว่า ช่วยเหลือเอาก่อนเลยเอาก่อนเลย
หรือว่าแบบว่าเพื่อนมนุษย์น่ะ ที่ตกทุกข์ได้ยากอะ คุณเปิดเลยคุณเปิดก่อนเลย
นั่นต้องขอบอกอย่างนี้ขอบอกเลยนะว่ากระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยนะ
ว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเปิดเผยไว้เลยนะคะว่า
ในวันวาเลนไทยหรือว่าวันแห่งความรัก
คือวันที่สิบสี่กุมภาก็คือพรุ่งนี้เนี่ย วันเสียตัว

ก็ทุกคนมักจะคิดว่าอย่างนั้นใช่ป่ะ

มีการแบบว่าช่วยเหลือผู้ยากไร้ไง

เพราะเห็นว่าจะเสียตัวกันนักหนาใช่ไหม
เขาก็เลยบอกว่าใช้เป็นวัฒนธรรม

ในการแสดงความรักอย่างเหมาะสม
แล้วก็ถูกต้องอีกทั้งครองตนอย่างรู้ตัว

รู้สถานะของตนเอง ฉันรู้อยู่แล้วค่ะ

มันผ่านอันนี้ไปนานแล้วปล่อยไปเถอะ วิวัฒนาการการทำทีวียุคใหม่ของเรานะฮะโอเคเชิญนะเชิญนะ อ่านไปฮะ อะ
เขาอยากให้วาเลนไทยที่ปลอดภัยแล้วก็ให้ความรักอย่างสร้างสรรค์
ไม่ว่าจะเป็นชวนกันไปเข้าวัดทำบุญ

ทั้งพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ

แล้วก็ไปรับประทานอาหารนอกบ้านกัน
นอกจากนี้เนี่ยนะคะขอย้ำเลยนะพวกผู้หญิงทั้งหลายนะคะคุณ
ให้มันรักงวนสงวนตัวกันหน่อย
อย่าปล่อยตัวปล่อยใจมากจนเกินไป
ขณะที่ผู้ชายเนี่ยก็อย่าพยายามฉวยโอกาส

ซึ่งไม่อยากให้วันแห่งความรัก

โดยเฉพาะกับเยาวชน
เยาวชนแล้วก็สังคมไทย
เพื่อที่จะป้องกันปัญหาการตั้งท้องก่อนวัยอันควร
ปัญหาอาชญากรรมเนี่ยที่ส่งผลกระทบต่อสังคมแง่ลบอื่นๆเนี่ย
ก็มีเยอะมากเลยนะที่เรามักจะเจอ
นะก็เป็นปัญหาอยู่ไม่จบสิ้นซึ่งอาจจะเกิดขึ้นตามมาได้นะต้องระวังอันนี้ขณะเดียวกันนี้นะคะต้องขอบอกเลยนะว่าผู้สื่อข่าวเขามีรายงานมาที่จังหวัดนครสวรรค์เนี่ย
บรรยากาศตามร้านขายดอกไม้ซึ่งเราจะเห็นว่าดอกไม้สดเนี่ย
ตามร้านจัดดอกไม้ต่างเนี่ยโอ้โหนะจะขายดิบขายดีมากนะ
หลงกุหลาบอะไรอย่างเงี้ยซื้อกันแม้กระทั่งเหลือแต่ก้านยังซื้อเลยคุณ
นะโดยตามร้านขายดอกไม้ทั่วไปเนี่ยขอบอกเลยว่าไม่คึกคักเลย
คึกคักเหมือนกับทุกปีที่ผ่านมา

ก็เป็นพวกช็อกโกแลตช็อกโกแลตแต่ทุกวันนี้มันมีเยอะแล้วไง ไม่สิก็เพชรเพิดอะไรอย่างงี้ก็ว่ากัน
นั่นมันเกินตัว เกินตัวก็ไม่ต้องไปวุ่นวายกับมันเออ ให้มันวิบวับวิบวับ

รวมถึงปัญหาเหตุการณ์ต่างที่เกิดขึ้นในบ้านเรา
อย่างในช่วงนี้เยอะแยะมากมายต่าง
นางั้นตลาดการขายมันก็เลยดูซบเซา นะคะ
อยากรู้ไหมว่าดอกกุหลาบเนี่ยไอ้ช่วงที่วาเลนไทยมันขยับตัวไปขนาดไหน
ปกติเนี่ยนะคะมันก็เรียกได้ว่าสูงกว่าเดิมไปถึง สองถึงสาม เท่าตัวกันเลยทีเดียว
ดอกไม้ที่คุณเคยเห็นไหมกุหลาบที่เป็นกำที่เขาขายเนี่ย
กำหนึ่งมีอยู่สักประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ดอกเนี่ย

ไม่ใช่ดอกใหญ่อย่างนี้นะสามร้อยถึง
ร้อยห้าสิบ ใช่ ก็ขึ้นมาสองเท่า

ไม้ที่ร้านฉันนะฉันก็ติดรถจอยขึ้นไปแล้วฉันก็บอก ผู้ชายรูปนี้อะ อะไร
ขายดอกไม้จนกระทั่งแบบว่าไม่แบบ
ก้านก็ยังจะเอาอะ เมื่อก่อนเมื่อก่อนมันรัด

ใส่ถุงอะ ยุคสมัย ปิดทำไม
ชอบ เขาหายใจไม่ไม่ผู้ชายถามบอกว่าชีวิตเนี้ย จะทำอะไรอยากจะเป็นนางแบบไปตลอดเลยเหรอแล้วก็บอก
ผู้ชายเปิดให้ อุ้ย จริงเหรอผู้ชายเปิดให้เลยเหรอ ไม่เออผู้ชายเปิดให้ คนที่สอง

นี่คนที่สองนะอันนั้นคือหลายสิบปีนะ

ไม่แล้วตอนนั้นน่ะดูหนังเรื่องอะไรรู้ป่ะ
นางเอกเป็นคนขายดอกไม้
อยากเป็นนางเอก Blossom chocolate for me too.

พูดให้ดีนะ ไม่เคยเห็นว่าเครื่องวางเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ

ซื้อแล้วก็ขายอยู่ใน เราไปเรื่องบ้างพี่หนุ่มเมื่อก่อนเพิ่งรู้เหมือนกันว่าเมื่อก่อนพี่หนุ่มเคยบอกว่าอุ้มบุญมันผิดกฎหมายนะอย่าอ่านข่าวนะ
สรุปวันนี้ทำให้เรารู้ว่าอุ้มบุญมันผิดกฎหมายจริง
ก็คือเขามีกฎหมายมาแล้วนะครับเรื่องของการอุ้มบุญเนี่ยนะฮะ
คือถ้าเกิดว่าไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่ตัวจริงหรือญาติพี่น้องขนาดญาติพี่น้องยังต้อง ยื่น เรื่อง ใช่แต่ล่าสุดนะฮะมีการปฏิบัติการของทางกองบัญชาการ ยังไม่ ได้ เลย
ท่านเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจนคร ตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยเขาไปเจอแหล่ง สำหรับคุณแม่อุ้มบุญโดยคนจีนเนี่ยเป็นคนจ้าง อยู่แถว
ลาดพร้าวนี่แหละ เออเนี่ยนะฮะ คือจุดใหญ่นะครับเป็นบ้านหรูภายในซอย
นาคนิวาสสามสิบเจ็ดเขตลาดพร้าวกรุงเทพเนี่ยนะครับไปพบตัวคนจีนนะฮะ
ชื่อว่านายเจ้าหลานครับเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญาในข้อหาสมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป
เพื่อกระทำผิดร้ายแรงอันเกี่ยวข้องกับองค์การอาชญากรรมข้ามชาติและร่วมดำเนินการนะฮะ
ให้มีการตั้งคันแทนเพื่อผลประโยชน์จากทางการค้า
พร้อมกับหญิงสาวที่มารับจ้างอุ้มบุญทั้งหมดเจ็ดคนด้วยกันนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับชุดคอมมาโดก็เข้าไปตรวจค้นนะครับ
ภายในบ้านพักที่ซอยทาวินทาวน์เก้านี่อีกที่หนึ่งนะฮะ อืม
บ้านเลขที่หนึ่งหกสี่เจ็ดแขวงพระพลาครับกรุงเทพมหานคร
เป็นบ้านขนาดใหญ่สูงสี่ชั้นนะฮะ พบปรากฏว่า
ที่เนี่ยเปิดเป็นอาคารสำนักงานบริเวณชั้นสองแล้วก็สามนั้นถูกแบ่งเป็นห้องพัก
ห้องทั้งหมดเนี่ยเจ็ดห้องด้วยกันเป็นห้องพักฟื้น
ภายในห้องนะครับที่อยู่บริเวณชั้นสองไปพบทารกเพศหญิงอายุประมาณสี่เดือนครับ
อยู่ภายในห้องนี้แล้วก็มีชายอยู่ในบ้านอ้างว่าเป็นลูกของตนเอง
แต่เจ้าหน้าที่นั้นไม่ปักใจเชื่อนะครับจึงนำหลักฐานนั้นมาแสดง
ก่อนที่จะประสานกรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มาตรวจสอบ
แล้วก็นำตัวเด็กพร้อมกับพี่เลี้ยงเด็กนะครับ
ไปดูแลที่บ้านพักเด็กกรุงเทพ โอ้
เนี่ยนะฮะทางทางตำรวจเขาไม่เชื่อ

ก็เป็นอาคารที่พักสูงสี่ชั้น
ห่างจากอาคารสำงานแห่งนี้ประมาณสองร้อยเมตรนะครับ
ลักษณะเนี่ยเป็นคล้ายกับห้องพักของโรงแรม

ได้รับการฝังตัวอ่อนไปในคัน
โดยจะใช้เวลาพักฟื้นประมาณหนึ่งเดือนนะครับ

โอ้โหสูงทีเดียว

ชอบไปแบบคนพ่อแม่ที่มีลูกไม่ได้

จากการแกะรอยเส้นทางของขบวนการนี้ก็พบนะครับว่า

ตกลงราคากัน สี่ถึงหก แสนบาท

และตัวแม่เด็กเนี่ยก็จะเดินทางกลับมาเพียงลำพัง
ส่วนเด็กก็ทิ้งไว้ที่นู่นเลยนะฮะ
ซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
มีการประสานผ่านช่องทางต่างประเทศ

ในการเป็นแม่อุ้มบุญประมาณสามสิบคนครับกระจายอยู่ในพื้นที่ต่างๆประมาณห้าจังหวัดด้วยกัน
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะมีการสืบสวนขยายผล
เพื่อติดตามเครือข่ายองค์กรอาชญากรรมข้ามชาตินี้นะฮะ
ซึ่งเป็นขบวนการแบบใหญ่ ทีเดียวที่ทำ เอาเด็กน้อยไปแล้วนะ

มันมีแบบสิบวันด้วยที่ไปเจอเนี่ยไม่ใช่สี่เดือนอย่างเดียวนะ

เนี่ยนะฮะตำรวจก็อุ้มเห็นไหมมีพระองค์พระอ้อมอะไรอย่างเงี้ย

แล้วถ้าพวกท้องอยู่แล้วตอนนี้ถ้าใกล้คลอดทำยังไง

คือเขามีการกำลังดูกันอยู่ว่า

เก่งมากนะเออแล้วคือพอติดปุ๊บเนี่ย
เขาก็อาจจะมีการรับจ้างจากทางนู้นมาอีกที

แล้วก็เหมือนแบบพอมาทำที่นี่เสร็จก็เอากลับไปที่นู่น
เชื้อนี่ก็จะเป็นเชื้อของ คนจีนที่นู่น อ่า ก็คือเขาก็เหมือนกับของผู้ชาย ของ ผู้ชาย ใช่ก็คือเป็นลูกเขาก็ไปทำเป็นลูกเขานั่น แหละ
เป็นอะไรที่แข็งแรงที่สุดแม้กระทั่งเขาบอกว่าโรคส่งโรคเด็กเป็นสเต็มเซลล์ที่แข็ง
แรงที่สุดเพราะฉะนั้น ถ้าสมมติในแง่บวกถ้าเป็นแง่บวกไปก็ดีมันมีเศรษฐีที่แบบว่ามาหาคนคนไทยท้องอะเยอะ เศรษฐีที่มาหาคนไทยท้องอะที่แบบว่าต้องการลูกสิบคน
ยี่สิบคนอย่างนี้มีพี่มีเยอะเลยล่ะ
แต่ขณะเดียวกันเขาบอกว่ามันก็มีขบวนการที่ เพราะว่าที่ประเทศจีนทำทำแท้งไม่ผิดกฎหมายเนี่ย ทำประเทศจีนทำแท้งไม่ผิดกฎหมายนะ แต่ก็ปรากฏว่าเขาบอกว่ามันกลัวว่าทั้งหมดที่เอามาทำเนี่ยมันเป็นการค้าอวั
แต่อวัยวะเด็กมันก็จะเด็กไปหรือเปล่า
ก็อาจจะต้องแบบเลี้ยงหรือเปล่า
หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ไงเออ
แต่ว่าก็ไม่รู้มันมันเป็นอะไร

เดี๋ยวเชื่อว่าน่าจะมีการไปสืบค้นหา
เขากำลังหาอยู่ว่าเด็กที่ไปอยู่ที่นู่น

แต่คนจีนเนี่ยเขามาทำมาทำลูกที่เมืองไทยเยอะมากนะ
เยอะมาก คนจีนบินมาทานที่นี่เยอะ
แต่ก็เอาจริงเอาเราไปดูนะ
บางคนที่ไปเป็นลูกอภิมหาเศรษฐีเลยอะ
ก็มีเคยมีแบบเศรษฐีคนหนึ่งอะ
เป็นแบบเจ้าของธุรกิจการเม้นที่นู่นน่ะนะ
เขาก็มาหาคนไทยสิบคน

ก็กลายเป็นผู้บริหารไปหมดแล้ว อืม
ผ่านไปหมดเขาก็ส่งเรียนดีอะไรดีก็มี
แต่คราวนี้ที่เขากลัวกันมันเป็นเครือข่าย

คือจริงแล้วขนาดว่าไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นคนจีนมาทำนะ
คนไทยเองก็ยังมีกฎหมายควบคุมเลยอะ
สมมุติว่าคุณเองเนี่ยอยากจะมีลูกอย่างนี้ใช่ป่ะ
แล้วคุณก็ต้องไปหาแบบแม่ ขุดก็ไม่ได้นะ
คุณนึกออกไหมคือก็ไม่ได้นะคือกฎหมายเขาควบคุมหมดเลย

แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคุณกับเมียคุณ

อย่างนี้แล้วเมียมีลูกยากเขาก็แบบอาจจะแบบมีการฉีดยา
เอาไข่ของเมียคุณออกมาตกไข่เอาไข่ออกมาเอาสเปิร์มของคุณออกมา
แล้วก็เอาไปผสมกันแล้วก็เราก็ใส่เข้าไปในเมียของคุณอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้

เสร็จแล้วปุ๊บไปให้ญาติ
ไปให้ญาติแบบว่าอุ้มบุญอย่างนี้ก็ผิดเนอะ ไปให้ญาติอะไรอะ
แล้วเดี๋ยวเด็กออกมาก็ ไม่คือต้องเป็นใครเป็นเป็นน้องหรือเปล่า
เป็นเลขาอย่างเงี้ย ไม่ได้ ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นสายเลือดเดียวกันนะคะ
ได้แต่ว่า สายเลือดเดียวกันแล้ว แล้วเดี๋ยวก็เอ้ยไม่ได้ เออเหรอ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
มดดำอะมดดำกับมดเล็กเป็นพี่น้องกันผู้ชายถูกป่ะ
วันนี้คุณแต่งงานถูกไหมอ่าคุณแต่งงานไปแล้วคุณมีน้องสาวนะสมมติเล็กเป็นน้องสาวนะคุณแต่งงานไปแล้วปรากฏคุณไม่มีลูกใช่ป่ะ
แล้วคุณก็แบบเอาเชื้อคุณกับเมียคุณเนี่ยผสมกัน แล้วฝากไว้ในท้องน้องสาวคุณอะ แล้วไปฝากเขาไว้
ได้แต่คุณต้องไปสืบไปทำประวัติไปให้หมอตรวจไปทุกอย่างแบบโหแบบเป็นเรื่อง ใหญ่เข้าใจ แล้ว
เออ อ่า มันก็ไม่ได้ง่ายเนาะ
แต่ถ้าเกิดเป็นสายเลือดเดียวกันเป็นน้องเนี่ยได้
แต่อยากจะรู้อย่างหนึ่งประเทศจีนอุ้มบุญผิดหรือเปล่า
ไม่ว่าไม่ใช่เพราะประเทศจีนเขามีลูกได้คนเดียว
ไม่ตอนนี้เขาลนลงให้มีลูกตอนนี้ทุกคนทุกประเทศคือไม่ว่าจะเป็นจีน
ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น สิงคโปร์อะ สิงคโปร์เนี่ยมันไม่ยอมมีกัน เขาบอก

เห็นว่ากรณีนี้ไม่เหมือนกับเรือเวสเตอร์ดัมนะครับคือวันนี้เนี่ย
คุณอธิรัฐรัตนเศรษฐรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ยเขาก็มาตอบคำถาม
ซึ่งมาจากไหน ออกจากฮ่องกงฮะ เรือที่ออกจากฮ่องกงเหมือนกัน
แล้วก็ได้มาเทียบท่าที่ภูเก็ตแล้ว โลกออนไลน์มีคำถามเยอะเหลือเกิน
ว่าคำถามก็ต่างแสดงความไม่พอใจว่าอ้าว ทำไมที่อย่างเงี้ยให้
ให้ให้เทียบ ท่าได้ เพราะหวั่นว่าโอเคให้ ขึ้นมาได้ อืม
มันก็มาจากฮ่องกงเหมือนกันถูกต้องไหมฮะฮ่องกงก็ติดกับจีนเหมือนกัน
เพราะหวั่นว่าคนบนเรือเนี่ยจะติดเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ย
เรื่องนี้ได้รับรายงานจากกรมเจ้าท่าแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่า
ผู้โดยสารที่เดินทางมาในเรือดังกล่าวนะฮะ
ได้ผ่านพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาภายในสิบสี่วัน
หรือผ่านมาตรการป้องกันการแพร่กระจายของไวรัสมาแล้วก่อนขึ้นเรือ
จากนี้ในส่วนของการป้องกันของทางเรือฮะ
มีการส่งรายงานสุขลักษณะของผู้โดยสารและก็ลูกเรือทุกคนผ่าน
แบบฟอร์มทหนึ่ง สองแล้วก็สาม
คือให้แพทย์ประจำเรือตรวจสอบโคโรนาไวรัส
เพื่อรายงานให้กับแพทย์ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดภูเก็ตรับทราบ
คือมีการทำเอกสารมีการตรวจสอบมาแล้วเนี่ยไม่น้อยกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมง
ก่อนที่เรือจะมาถึงนะฮะพร้อมระดมระดมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขประจำที่ท่าเรือเนี่ย
เพื่อตรวจสอบอุณหภูมิของผู้โดยสารแล้วก็ลูกเรือทุกคน
ก่อนออกไปท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตครับ
ทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ยเขากล่าวเพิ่มเติมอย่างนี้
แล้วก็เรืออีกลำที่มีผู้โดยสารกลุ่มเสี่ยง
เขาเชื่อว่าไอ้เรือที่ไปจอดที่กัมพูชาน่ะมีผู้โดยสารกลุ่มเสี่ยง
เขาบอกว่าทั้งสองลำเนี่ยก่อนหน้านี้ไทยปฏิเสธให้เทียบท่า
ประกอบกับกรมเจ้าท่าเนี่ยได้ร่วมกับจังหวัดภูเก็ต
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามแผนทางการตรวจผู้โดยสารตามมาตรฐานขั้นตอนทุกประการ
ซึ่งการเดินเรือของลำนี้ ได้ผ่านการอนุญาตให้จอดเทียบท่าเรือทั้งในฮ่องกงเวียดนามแหลมชะบัง
แล้วก็เกาะกูดกัวรารัมเปอร์รังกาวีมาโดยตลอด
รวมทั้งเส้นทางการเดินเรือเนี่ยเป็นเส้นทางปกติฮะถือว่าปกติเลย
ได้กำหนดเส้นทางผ่านจังหวัดภูเก็ตโดยมีกำหนดให้การจอดแวะพักเนี่ยสิบชั่วโมง
ทยอยเดินลงมาจากเรือเนี่ยแต่มาตรการป้องกันแล้วก็ที่สำคัญที่เราจะพูดกันเสมอคือการคัด
การคัดกรองนักท่องเที่ยวเนี่ยดูไม่มีความรัดกุมไม่มีความพร้อมเมื่อเทียบกับที่อื่นอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเห็นไหม
ญี่ปุ่นเขาไม่ให้เทียบท่าเลยนะครับเขาบอกจะกักทุกคนไว้เลย
เจ้าหน้าที่เนี่ยแต่งตัวป้องกันเต็มสูบแถมนั่งเรือไปหาเอง
แล้วก็ย้ายแค่ผู้ป่วยลงเรือมารักษายังจุดที่เตรียมไว้ทั้งนี้
ท่าเรือภูเก็ตเจ้าหน้าที่ก็ได้ใส่แค่หน้ากากอนามัยมันแตกต่างกันอีก
คุณดูดิเจ้าที่ใส่แค่หน้ากากอนามัย
หนึ่งผืนยืนตรวจไข้นักท่องเที่ยวที่เดินลงมาจากเรือเนี่ย
จากนี้ยังเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่หลายคนเนี่ยไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยด้วย

หรือแค่คล้องหัวไว้เฉยแถมไม่มีชุดป้องกันเชื้อโรคหรือเคมี
รวมถึงพลทหารเรือหลายนายเนี่ยใส่เพียงหน้ากากแบบผ้าเท่านั้นเอง

นางตกใจนะที่นางตกใจเห็นไหมนางสะดุ้งนะ นางสะดุ้งนะเมื่อกี้
เขาบอกทำไมการคัดกรองมันต่างจากญี่ปุ่นยังเลย
แต่ก็ถ้าสมมุติเอาจริงนะสิ่งที่เขากลัวกันมากสุดก็เดินทางออกมาจากฮ่องกงเหมือนกัน

แต่ก็บอกว่าที่เขาบอกยอมให้จอดเนี่ยเพราะว่าจะไปเวียดนามฮ่องกงทุกที่เขายอมให้จอดมาหมดแล้วไง

ไปตามรูทเขาไม่ได้มีการแจ้งมาก่อนแล้ว
แล้วก็มีการรายงานเป็นระยะอยู่แล้ว
แต่เรือลำเมื่อวาน นะเมื่อวานไปอีกที่ ไม่ได้ ไปกัมพูชาแล้ว เมื่อวานไปอีกที่ ไปกัมพูชาแล้วเรียบร้อย ท่าเรือสีหนุ นะครับ
แต่เขาก็ให้รออยู่สิบสี่วันนะก่อนที่จะได้ลงกัมพูชา

เริ่มจากคนคนเดียววันนี้สองร้อยสี่สิบแล้วอะพี่หนุ่ม

หนุ่มเตือนภัยผ่านถนนสายนี้บอกให้ระวังนะครับ

โดยระบุว่าขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ฝากเตือนภัยพี่น้องประชาชนทุกๆคน
ที่ใช้รถใช้ถนนสายเชียงใหม่เชียงรายด้วยนะครับ
ที่ไม่มีใครเป็นอันตรายมากนักจุดเกิดเหตุขาเข้าเชียงใหม่เลยบ่อ
น้ำร้อนแม่ขจานมาประมาณหนึ่งกิโลเมตรตรงทางโค้งพอดีนะฮะ
ตรงข้ามกับบ่อน้ำร้อนที่สร้างใหม่เนี่ยนะฮะตามภาพเนี่ยคุณผู้ชม
ครับ ไปสอบถามญาติพี่น้องชาวบ้านแถวนั้นเขาก็บอกว่า มีคน
ทำแบบนี้อยู่หลายครั้งคนโดนแบบนี้หลายครั้งบ่อยครั้งเหมือนกัน
ก่อนที่รถผมจะมาโดนแบบนี้นะเขาบอกมีการคว่างปลาใส่รถคันอื่นเหมือนกันนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าได้รับความเสียหายขนาดไหนผมเรียกร้องค่าเสียหายไปเนี่ยนะฮะ
ก็ไม่มีใครรับผิดชอบแต่ก็ได้แจ้งความลงบันทึกประจำวันไปเรียบร้อย
ฝากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนั้นดำเนินการให้ด้วย

คือแก๊งปลาหินเนี่ยทำคนตายไปเยอะมากแล้ว

ทะลุ ทะลุโดนนะหรือบางที

เมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าถ้าสมมุติคุณมาจากอายุทยา
เส้นอายุทยาขึ้นทางด่วนเนี่ย

ไม่รู้แล้วก็ส่วนใหญ่คนที่ตายเพราะแก๊งปลาหินเนี่ย

ที่ไหนนะพี่หนุ่มแถวเส้น แถวเนี้ย นี่มันมันมือเหรอมันขนอง อันนี้เชียงใหม่เชียงราย
หรืออะไร ก็ปล้นใช่ไหมเผื่อว่ามันจะ จี้ แต่บางที ไม่อันนี้เขาบอกว่าเขา
ไอ้ไอ้ที่เนี่ยคือ ไม่เขาบอกว่าเป็นคนสติไม่ดี ที่เนี่ยคนสติไม่ดี ความคึกขนอง อ๋อ อ๋อ
แต่มันตายได้จริงนะไอ้แก๊งปลาหินเนี่ยต่อให้คุณขับรถยังไงอะเนาะมันตายจริง
อันตราย ก็แรงปะทะกับแรงหินเข้าไป
เพราะฉะนั้นคนที่ขาเข้าเชียงใหม่ก็ผ่านไปผ่านมาก็ต้องระวังกันหน่อยนะฮะ

ช่วงหน้า ก่อนวันผลสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกเราก็จะเล่าเรื่องอะไรแปลกมีอะไรคะ
ดูสิฮะอย่างมะดำต้องเล่าเรื่องอะไรคุณรู้ไหมฮะ

มะพร้าวออกลูกเป็นมะละกอ
อุ้ย มันไม่แปลกคุณแม่เป็นไปได้ยากมากเลย

อะเราไปฮะผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ชาวชาวบ้านในพื้นที่ หมู่ที่แปดเนี่ยที่ตำบลท่าวังทองจังหวัดพะเยา ปลูกมะพร้าวไว้หนึ่งต้น เมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้ว นะล่าสุดปีนี้มันมีเกิดเหตุการณ์ประหลาด ไม่รู้ว่ามันแบบว่าน้ำแรงหรืออะไรหรือเปล่า อืมอืมครับ แล้วทำไมฮะ อืม อืม
มันยังไงอะ ลูกเนี่ยออกมานี่มันเหมือนคล้ายมะละกอคุณหนุ่ม
มันคล้ายผลมะละกอ มี หวีเหมือน กล้วยมัน นุ่มยานยานนะ
ซึ่งอยู่ในต้นนึงเนี่ยนะออกลูกมากกว่าห้าร้อยลูก
นี่มันเป็นกล้วยไม่ใช่มะละกอ ก็นี่ก็กล้วยแต่ว่ามันตุยตุยเท่านั้นนี่ อ้าวอ้าว
มะละกอมะละกอ เขาบอกว่า เนี่ยมันก็งงเหมือนกัน มันน่าจะเป็นกล้วยเนอะ
เห็นไหมคุณยังเถียงกันเลยว่ากล้วยหรือมะละกอเขาก็บอกมะละกอ
บางคนก็บอกโอเค มันงอกมาจากตัวต้นของของ ของมันต้นมะพร้าว
ใช่เหรอมันน่าจะเป็นเหมือนกับกาฝากหรือเปล่า ไม่รู้ล่ะ
ก็เลยไปถามเจ้าของต้นมะพร้าวเนี่ยเขาก็เปิดเผยอย่างนี้
เขาเปิดเผยว่าได้ซื้อพันธุ์มาจากชาวบ้านในพื้นที่ตำบลแม่นาเรือจังหวัดพยาว ครับ
ซึ่งมะพร้าวดังกล่าวเนี่ย มีชื่อ นุ่มฉันทำไมที่คนนี้คนนี้เขาไม่โกน หนวดบ้างล่ะ ไปนับ
กำลังเล่าอยู่ว่ามันพันธุ์อะไรอีบ้ามะพร้าวดัง กล่าวเนี่ยมีชื่อพันธุ์เธอต้องมาฟังฉันก่อนนั่นเขา ไม่ ผมถาม ผมผิด ผมผมอยากรู้ทำไมเขาไม่โกนหนวด

มันเป็นมะพร้าว แล้วข้างในมีน้ำไหมอะ มันพันมะพร้าวร้อย นะฮะ เออ เออ
อะไรนะ มะพร้าวก็ต้องมีน้ำนะ
พยาวปะ ไม่ก็ก็ดูแล้วงงก็อยากรู้เหมือนกันเนาะ นะมะพร้าวร้อยหน่วยแล้วก็นำมาปลูกไว้บริเวณหลังบ้านตัวเองเนี่ย
ซึ่งออกรูปเป็นจำนวนมากบริเวณรอบลำต้นเนี่ย
แล้วแต่ละลูกเนี่ยจะมีผลคล้ายกับมะละกอขนาดเล็กออกเรียงรายกันเนี่ยนะฮะ
บางอันก็บอกว่าบางคนบอกมันคล้ายกับกล้วยนะ
ซึ่งสร้างความแปลกใจให้กับเจ้าของที่แล้วก็เพื่อนบ้านที่พบเห็นเป็นอย่างมาก
ชาวบ้านเนี่ยเอาไปตีความต่างนานาเกี่ยวกับเรื่องโชคเรื่องราบที่กำลังจะมาถึงพรุ่งนี้ใช่ไหม

วันอาทิตย์ เอาวันอาทิตย์เหรอนะฮะ
เพื่อนบ้านหลายคนระบุว่า เจ็ดสิบแปด อืมนะฮะ เพื่อนบ้านหลายคนระบุว่ามะพร้าวที่ออกลูกลักษณะดังกล่าวเนี่ยเกิดจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยพบเห็นอย่างนี้มาก่อนเลย เออเออเออ
และเป็นเรื่องแปลกมากที่มะพร้าวจะมีลักษณะคล้ายกับกล้วยหรือมะละกอแล้วก็ออกลูกเนี่ยเรียงรายกันเป็นหลายหลายลูกจะเป็นจำนวนมาก
ซึ่งเชื่อว่าอาจจะเป็นการให้โชคให้

บอกว่าเป็นมะพร้าวพันหนึ่งชื่อพันธุ์อะไรนั่นแหละ
มะพร้าวร้อยหน่วย ร้อยหน่วยก็ออก

แต่เขาปลูกมาเจ็ดแปดปีมันก็ไม่เคยขึ้นอย่างนี้
หรือว่ามันเป็นแบบว่าเอามะละกอกับมะพร้าวมาผสมกันไหมอะ

มันเป็นทลายทลายมะพร้าวเลยไม่เห็นแล้วนะ

แต่ว่า เธอโทรไปถามฝ่ายข่าวที่เบอร์โทรศัพท์เขาอะไร

เออมันอาจจะเป็นมะพร้าวที่มันมัน นั่นไง
ใช่ไหมเห็นขั้วเห็นขั้วของมันไหม

เออใช่ว่ะ มะพร้าวแสดงว่ามันต้องมีน้ำ
ขอเขาไปผ่าสิก็ซื้อตัวไปพยาวสิ
เป็นมะพร้าวพันธุ์ใหม่หรือเปล่า มีน้ำไหม

เขาบอกว่ามันไม่เคยออกมาเยอะอย่างนี้แล้วมันก็แบบทำไมอยู่ดีผล
มันก็ออกมาเป็นเหมือนมะละกอเป็นเหมือนกล้วย

แต่ชาวบ้านทุกคนคิดว่าเป็นปฏิหาร

ทำไมลุงเมื่อกี้ไม่โกนหนวดเลยนะมันยาวไป เขาเป็นญาติอาจจะเป็นหนึ่ง ไม่มันยาวไปจริงๆเมื่อกี้คุณรู้สึกไหม เขาไปหนวดเขาไป
เป็นหัวเธอเหรอ ไม่เข้าใจหรือถ้าเป็นลูกเป็นหลาน
เขาหรือเป็นญาติพี่น้องเขาตอนไหนเหรอฮะฉันงงง หนวดเขาไป งอกกลาง ไม่ใช่มันถามแต่มันจะต้องใช้สมองถามวันหลังฉันก็ไปถามหมวยบ้างสิออกข่าวฉันก็เห็นข่าวเธอออกงี้ถามหมวยหมวยหมวยทำไมหนวดเขายาว ผมอยาก ไม่ได้กับ ไม่ได้กับผมถามคุณไม่ได้เลยเหรอ
ทำไมคนร้ายคนนี้สักเออจะไม่ถามให้ หมดล่ะ เออเออก็ใช่ไง ทำไมอยู่กับ ฉันดูแบบเออเป็น เหมือนฉันแบบพาฉันลงต่ำไปด้วยยังไงก็ไม่รู้ จริงๆให้ฉันเหมือนเป็นยาอ่อนด้วย แล้วแบบพี่ แต่อยู่อันนี้เขาเป็นผู้ดีเลยเนาะ เนาะ ถ้าอยู่นี่ก็เป็นไพร่ไง เดี๋ยวก่อนนะนี่ผมถาม เฉยๆว่า ทำไมคนนั้นเขาหนวดยาวจัง พี่ก็ไม่ เข้าใจ อะ

เพราะเขารู้จักตัวหนุ่มไง
เขาบอกผมไม่ค่อยเชื่อเลยบอกอุ๊ย

พูดถึงเห็นไหมไงอะ

ไปตามกรรม ไปไป
ซิงคโปร์ที่คุณก็บอกว่าไม่ค่อยจะมีลูกกันเพราะว่าถุงยางขาดตลาดเลยนะ
ทำไมอะ เออทำไมนะอะเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังว่าเพราะอะไร
หลังจากที่สิงคโปร์เนี่ยนะเขาได้แบบยกระดับการควบคุมไวรัสโคโรนา
โดยมีจำนวนผู้ติดเชื้อในสิงคโปร์มากกว่าห้าสิบลายแล้วเนี่ยนะคะ
เป็นเหตุให้ชาวสิงคโปร์เนี่ยตื่นตนกมากเลยอะแล้วก็กักตุนอาหารกันแบบสุดฤทธิ์สุดเดช
กลัวกันไปหมดเลยทีเดียวจนทางการ
ของสิงคโปร์เนี่ยต้องออกมาเตือนบอกว่าอย่าตระหนกกันไปเลย
มันไม่ได้น่ากลัวกว่าการตนกเนี่ยมันเลยน่ากลัวไปกว่าไวรัสแล้วนะ
ตอนนี้ เออ ก็เข้าใจไงแต่ตอนนี้มันเกินไปมันมากไป ไว้ ก็ต้องป้องกันนะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหม มีรายงานมาว่า ถุงยางเนี่ยนะได้กลายเป็นสินค้าที่ขาดตลาดไปแล้วในสิงคโปร์
ก็ตกใจมันเกี่ยวอะไรล่ะเออมันเป็นไวรัสแล้วก็ไปร่วมเพศกันหรือยังไง
คุณรู้ไหมว่าในร้านสะดวกซื้อเนี่ยนะตามเชลล์ที่ขายถุงยางเนี่ยไม่เหลือเลย

ก็ชาวสิงคโปร์บางส่วนนี้นะคะเขาก็เอาไปใช้สวมนิ้ว
เนี่ยนะก็จะได้ไม่ต้องแบบว่าสัมผัสโดยเนื้อไปโดนเลยโดยใช้วิธีการเอานิ้วเนี่ยแตะอย่างเช่น
นี่ลิฟต์อย่างเงี้ยเป็นต้นนะแค่นั้นเองซึ่งก็เป็นการป้องกันอย่างไม่ถูกหลักอนามัยนะคะจะบอกให้และเป็นเรื่องของการสิ้นเปลืองมากๆเราฟังแล้วก็กรุณาอย่าทำแบบนี้นะคะแล้วมันดูน่าเกลียด
ฮอนแลนด์ซึ่งก่อนหน้านี้อย่างที่บอกว่าจะเกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ก็ได้
ได้รับว่ามาจอดที่ท่าเรือแหลมชะบังแต่เหยียบแผ่นดินเราไม่ได้
เหยียบแผ่นดินเราไม่ได้ก็ในที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็ต้องที่ประเทศที่รับก็คือกัมพูชา
หรือไวรัสโควิดสิบเก้าเนี่ยจำนวนยี่สิบคนแล้วฮะ

โดยกัมพูชาได้ส่งเจ้าหน้าที่ขึ้นไปบนเรือ
เพื่อคัดกรองผู้โดยสารบนเรือจำนวน สองพันสองร้อย คนนะครับ
โดยจะส่งเลือดของผู้ต้องสงสัยไปตรวจซ้ำในห้องปฏิบัติการอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้คือแน่นอนว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยเขารับไปแล้ว

แต่คราวนี้ก็ต้องตรวจหมดทั้ง สองพันสองร้อย คนเหมือนกันว่ามีไข้หรือเปล่าอะไรหรือเปล่า

แต่ก็โอเคนะเวสซัมเขาดีนะพี่
เขาก็บอกว่าในที่สุดเดี๋ยวเขาจะใช้แบบเครื่องบินเหมาลำเนี่ย

อย่างที่บอกว่าก็เจอแล้วนะฮะผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา
คนก็เยอะเหมือนกันนะพี่หนุ่มเนาะ
แล้วอย่างนี้ยังยังแบบว่าอยู่ในบางคนอีกล่ะ

เริ่มจากคนคนเดียวตอนนี้สองร้อยกว่าสองร้อยสี่สิบไหมใช่

ให้เขารับเข้าทำงานร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
คือมันกลายเป็นคลิปที่ถูกพูดถึงในโลกโซเชียลกันเป็นจำนวนมากนะครับ
เมื่อผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าชานนท์สร้อยเงิน
เผยแพร่คลิปวิดีโอสาวสวยรายหนึ่ง
ที่มาสาธิตให้ดูถึงวิธีการสมัครงาน

สมัครงานยังไงให้ได้งานร้อยเปอร์เซ็นต์
โดยระบุข้อความว่าเทคนิคง่ายๆเลยคือหนึ่งหน้าตานั้นต้องดี
ต้องมีความเซ็กซี่สามต้องแอบโชว์ว่าแบมแบมเล็กน้อย
ถ้าคนรับสมัครเป็นผู้ชายร้อยทั้งร้อยเสร็จทุกราย
หลายคนคงคิดว่าถ้าคนรับสมัครเป็นผู้หญิงเหมือนกัน

ปลคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความสนุกเฉย

ไม่ได้มันไม่ได้มันทำงานไม่เป็นอย่างนี้

ทำอย่างอื่นสิ คุณคุณรับไหมอย่างนี้ ไม่เอาผู้หญิงสมมติมี
แพคมาฉันก็ให้ก่อนแล้วคือ เออก็ดูเด็กฝึกงานฉันหล่อหมดอะ จริง ไปดู รายการที่สิเด็กฝึกงานหล่อหมด โอ้ มัน สบายใจไงอุ้ย อุ้ยแต่แต่ แต่แต่แต่คนเซลล์ของเธอไง เซลล์ของเธอ ใช่ คุณเลือกมาอย่างนี้เหรอความสามารถไม่ต้องเอาหลอกก่อนได้ก่อน คุณนี่เป็น คนที่เลวจริงๆ นี่เริ่มต้นจากเริ่มต้นจากใช่ไหมเด็กฝึกงานฉันหล่อหมดไหมล่ะหมกมุ่น นางหมกมุ่นนี่นี่ ไม่ไม่นี่ มันเริ่มต้นจากเซลล์ก่อนนะ เพราะเซลล์คนนี้เคยทำงานอยู่รายการฉันหล่อซิก คุณ คุณไม่ให้โอกาสคนที่เขามีฝีมือเลยเหรอ ใช่เด็ก ฝึกงานฉันหล่อหมด กับกระเทย ฮะ
เละ หล่อมาก ซิกแพคแบบสุดฤทธิ์ไม่ได้ชอบเล่นๆกับมันอะเออไม่ได้โอ้ยฉันไม่ได้อะไรยังไงหรอก อีเอฟอะคนที่หาคน เมื่อก่อนที่คุณนายม้าชอบนะ แต่แต่ดรเล่นๆหรือจริงๆคะ เข้าไปได้ยังไงวะเรื่องแบบนั้น
สิการแสดงใครนั่นกว่ากันอะเดี๋ยวสิปะทะคารมกับเขาสิเราอะ อืม โอ้ ม้าพูดไม่ผิด นะฮะ คนในวงการบันเทิงเนี่ยก็มีข่าวมาให้ติดตามกันอีกแล้วสำหรับเพจเจ๊มอยร้อยแปดนะล่าสุดไผมอะไรการแสดงอะไรตกใจไม่ได้เหรอเอายังไง เอาเร็วเร็วเร็วเร็ว ไป ไปไป พอกันแล้วแกสองตัว ต่อ ไปไป ด้ออกมาเล่าเรื่องราวแ
พร้อมให้คำใบ้ดังนี้ พระเอกหน้าโหดที่ตอนนี้ไม่ค่อยรับบทพระเอกแล้วอะ อะใบ้มา
แล้วยังไง จนไม่แปลกใจที่จะไปมีข่าวยุ่งกับแฟนคนอื่นใครวะ
มีแชท direct ไอจีคุยกับพริตตี้สาวรายหนึ่งอุ้ยจะรู้แล้วเธอแต่นั่นไม่ใช่นี่เนาะ direct มันอีกคนนึงก็ยังเป็นพระเอกอยู่ ซึ่งเธอคนนี้ก็มีแฟนเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้ว พอดารามาคุยด้วย เออ ทำไม
ฝ่ายสาวก็มีไมตรีตอบ สุดท้ายแอบนัดนัด อุ้ย นัดไปไหนนัดไปไหนนัดไปไหนไหนบอกสิ ผมไม่อยากผมไม่อยากยุ่งเรื่องพวกนี้เลย ไปไปเดินเล่นแถววิภาวดีให้รถชนเล่นไป
สุดท้ายก็แอบนัดกันไปออกเดทอืมเออ
ว่างไหมล่ะยืมควงหน่อยสิครับนั่นนะ ว่างค่ะว่าง
โดยไม่รู้ว่าทางแฟนเนี่ยแอบระแคะระคาอยู่แล้ว
นัดกันแต่ละทีไม่นัดที่กรุงเทพเดี๋ยวมันจะมีคนเห็น
จะมีการนัดต่างจังหวัดแถวชายแดนแถวชายแดน
ไม่รู้ว่านัดกินข้าวหรือกินอย่างอื่นด้วย ซึ่งทางแฟนพิตตี้ มีแฟนพิตตี้ไงเธอ จับได้สิจับได้นะแต่ต้องเนียนๆทำเป็นโง่ต่อไป ทำไม อ๋อเหรอ นั่นไง
งานนี้มีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์คาดเดาสอยอักษรย่อทายว่าพระเอกหน้าโหดคนดังกล่าวคือใครบ้างก็วิพากษ์วิจารณ์นะฮะ
มองว่าโทษฝั่งผู้ชายอย่างเดียวไม่ได้ผู้หญิงเองก็มีแฟนอยู่แล้ว นะ ก็นับว่าผิดแบบเต็มๆส่วนข่าวนี้จะหมายถึงใครเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ก็นั่นน่ะดิ ใครวะ
หนุ่มอยากรู้อย่าบอกแองจี้ก็ต้อง นี่จริงๆก็เปิดเพจเจ๊มอยก็ดูแล้วเนี่ยคนทายกันใต้คอมเมนต์เยอะแยะ เธอก็ยังไม่รู้หรอก
นี่ไง นี่ไงภาพเพราะเขาลงภาพคู่นี่ไง เนี่ยพิตตี้ใส่ใส่เขา สวมเขาสวมเขา
ไม่ใช่อันนี้ภาพที่นั่นก็เปิดเพจเจ๊มอยสิ

ถามในทวิตเตอร์ปุ๊บเขาก็รู้เลยตอบมาในทวิตเตอร์หน่อยฮะ

ไปเปิดเพจเจ๊มอย รู้ก็รู้มากกว่าเราอีกเนาะ ใช่
ใช่ดิทวิตเตอร์นี่เขาแบบสุดแล้ว
ไปกุ๊บกิ๊บไหม เขาตอนนี้ท้องอยู่
ใกล้ละใกล้จะคลอดกันแล้วเลยทีเดียวเอาละค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นท้องที่สองนะ
แต่ตอนนี้เนี่ยนางบอกว่าโอ้โหท้องนางใหญ่มากเพราะว่านางเป็นคนตัวเล็กใช่ไหม
พอท้องสองเนี่ยใหญ่กว่าท้องแรกมากเลยกุ๊บกิ๊บนะคะเขาก็บอกบอกว่าตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ
ก็ ไม่ได้ต้องการจะไปหาหมอหรือว่าทำอัลตราซาวด์ดูลูกน้อยที่อยู่ในท้องหรอกนะคะ
ล่าสุดเนี่ยกุ๊บกิ๊บเนี่ยเขาก็ได้เผยภาพแบบพร้อมหน้าพร้อมตา
ครอบครัวเขาตอนนี้ก็สี่คนแล้วเนาะที่มีอยู่ในท้องหนึ่งคนนะ
ให้กับแฟนคลับเนี่ยนะคะได้เห็นเป็นครั้งแรกนะคะซึ่งก็
เป็นภาพของบี้นะคะแล้วก็น้องเป่าเนี่ย
นะคะพร้อมแคปชั่นว่า
รูปแรกนี่นะของเราสี่คน

ที่พาพี่เป่าเนี่ยมาดูน้อง

ก็คงจะแบบเก็บไว้ให้ตื่นเต้นดู

เข้าไปดูในเพจของอะไรนะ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

เปล่า อืม ข่าวไม่จริงหรือเปล่า เออผมว่ามันใช่เหรอวะ ใช่เหรอคุณแม่
พระเอกหน้าดุ เอาไปอีกอันหนึ่งก่อนคุณหาไปก่อนนะ

ก็คือไปแจ้งความกับทางปอทนะครับ
คุณเกรทเองเนี่ยกับทางครอบครัวนะครับ
เขาก็เปิดร้านทองเนี่ยนะครับอยู่ที่เอ่อ
ที่ลมศักดิ์ที่เพชรบูรณ์
ร้านทองก็ชื่อว่าหวังเงินไทย
คือทางคุณเกรทเนี่ยก็เปิดเผยนะครับว่าร้านทองของครอบครัวนั้นมีเพียงร้านเดียว
ก็คือ ร้านหวังเงินไทยอยู่ที่หล่มศักดิ์เพชรบูรณ์
ส่วนคนร้ายนะฮะมีการนำภาพครอบครัวไปลงใน เฟซบุ๊ก
เพื่อให้ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายอื่นเข้ามาติดตาม
แล้วก็แสดงความคิดเห็นนะครับเพื่อจะแจกเงินรางวัล

ตนและครอบครัวขอยืนยันนะครับว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลย
และก็ไม่เคยเปิดสาขาร้านทองในพื้นที่อื่นด้วย

เคยเกิดขึ้นแล้วเมื่อประมาณกลางปีที่ผ่านมา
แต่หยุดการกระทำไปช่วงหนึ่ง
แต่สุดท้ายแล้วกลับมามีโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความแบบเดิมอีกครั้งหนึ่งในปีนี้
ตนจึงต้องมีการดำเนินการแจ้งความ
เพื่อป้องกันไม่ให้มีผู้หลงเชื่อแล้วก็ถูกหลอกลวงนะครับ
และขอให้คนที่ยังมีพฤติกรรมแบบนี้หยุดพฤติกรรมดังกล่าวซะ

ก็ไปแจ้งความนะครับที่ปอทนะครับพันตำรวจเอกศิริวัฒน์ก็รับเอาไว้นี่นะ

นำรูปของที่บ้านไปใช้ครับ
ก็ไปบอกว่าเราไปเปิดร้านทองที่สาขาอื่น
แล้วถ้าใครอยากได้รับเงินให้พิมพ์ว่า
ถ้าเกิดคุณพิมพ์คำว่ายินดีด้วยใต้คอมเมนต์แล้วมันขึ้นว่ามันเป็นสีอะไรอย่างเงี้ยครับ
คุณจะได้รับเงิน ห้าพัน บาทอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยเท่าที่

ที่สำคัญคือเขาเอารูปเราไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต
เรากลัวว่ามันจะเกิดสร้างความเสียหายถึงตรงนั้นปั๊บ
แล้วคราวนี้ มันจะย้อนมาทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงได้ที่ร้านเลย
โกรธค่ะเพราะว่าเอารูปเราไปไปโชว์ขนาดนั้น
นั้นน่ะคือถ้าเราจะเปิดจริงๆหรือว่า

คุณไม่มีสิทธิ์อะ นี่
แม่เก่งแม่จับคนร้ายได้ด้วย
แม่บอกเหรอ ไม่แม่เคยเข้าไปจับคนร้ายไงตอนนั้นแม่เคยจับ คนร้ายไปไป ไป ก็ใช่ไง
ไปจี้ทอง เออ เมียตำรวจอะแม่เมียตำรวจนะ เนาะก็เป็นลูกตำรวจอะเนาะ
ก็ต้องเก่งนี่ไปดูพรีเวดดิ้งของนาตาลีไหมนาตาลีแฟนปุ๊กเนี่ย
คบหาดูใจกันแบบสิบปีจนแฟนหนุ่มอย่างฟลุ๊กเกิกพลเนี่ยได้คุกเข่า
ขอสาวลีนาตรีแต่งงานที่ประเทศกรีซคุณท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกเนี่ย
โดยเลิกแต่งงานของทั้งคู่เนี่ยจะมีวันที่สิบสี่มีนาคมแล้วก็ยี่สิบสี่มีนาคมฮะ
สวยนะวัดอรุณตรงวัดอรุณ ตรงแถวบ้านฮันน่าแถววังจักรพงศ์อะ

ใช่
แหละ ตกใจอ้าวเบรกกันหน่อยนะ

แองจี้แองจี้เหรอ เออเขาว่ากันเป็นอาร์ตพระสุทธิ์
ถามสดนี่เลย

ไหน ซ้อมมวยอยู่ครับ ซ้อมมวยอยู่ อ่าดูนี่

บ้าง เอาเธอถือ คุณวางเฉยๆดิกล้องเขาจับไม่ทัน คุณนี่มันอะไรเนี่ย ฮะ แล้วเขาก็บอกว่าไปแชทไดเรกไอจีคุยกับพริตตี้สาวรายหนึ่ง
ซึ่งเธอคนนี้มีแฟนเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้วนะ
พอดารามาคุยด้วยฝ่ายสาวก็มีไมตีตอบ
สุดท้ายแอบนัดไปกินกันไปกินกัน

อืม ได้ยินไหมฮะ อ่าเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง เสียงได้ยินใช่ไหม นิดหนึ่ง
อ๋อเหรอ สรุปแล้วคือ
ยังไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ยพี่มด ไม่ใช่คุณนะ ว่าแต่เขาบอกว่านัดกันไปต่างจังหวัด
แต่พอดีมันเป็นพระเอกหน้าหวานนะพี่มด
สรุปได้อ่านอักษรย่อนี้หรือยัง

มีเขามีอักษรย่อ มีคนส่งให้ดูพี่มดบอกว่า แกหรือเปล่าอะไรบอกว่า ตอนแรกก็

แต่ก็งงตัวเองว่าตัวเองไปชายแดนเมื่อไหร่อะ
แล้วได้ ไปไปไปคั่วกับพิตตี้หรือเปล่า งานทุกวันเลย

ที่รักเป็นคนซื่อสัตว์อยู่แล้วใช่ไหมคะ
อ นี่ ได้
พี่มาพูดอย่างนี้ไม่กลัวดรเสียใจเหรอคะ ทะลึ่ง

มันผมมันออนด้วยมั้งคนก็เลยอยากอยากอยากเขาเรียกอะไรอะ อยาก อยาก นำเสนอให้อย่างเงี้ยเหรอ
ดึงมาเกี่ยวไหมจริงออพออพศมันก็มีหลายคนนะพี่
ใครบ้างอะอพศ แต่ว่าแต่ว่าอพศคือมันไม่ได้เป็นของในข่าวไง
คนนึงเขาก็ตามกันมาเพียบเลยอะพี่
ก็เป็นอาร์ตพศุตม์ทำไมทุกคนก็ถึงคิดว่าเป็นอาร์ตพศุตม์กันหมดเลยล่ะ
ก็มีช่วงนี้ที่ผมไม่ได้รับพระเอกอะพี่

คนวงในจะรู้ว่าผมรับรับร้ายสองเรื่องรับพระเอกสองเรื่องตอนนี้
ไม่รู้คิดว่าผมไม่รับพระเอกแล้วแต่ตอนนี้ผมถ่ายถ่ายพระเอกอยู่สองเรื่องไง ครับ เออ นั่น
ผมผมผมขออนุญาตดูภาพกล้อง

ไหม เฮ้ยหนุ่ม อาไก่ ผมอยาก กำลังซ้อมมวยอยู่ที่ไหนอะ กำลัง
ซ้อมมวยอยู่ไหน แล้วมีใครอยู่ ซ้อมมวยอยู่ค่ายพี่แมทครับ

โอเคขอบคุณนี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่เออโอเค โอเคเขาซ้อมมวยกันอยู่ Ten Fight Ten เออ Ten Fight Ten ก็ซ้อม Ten Fight Ten กันอยู่ โอเคขอบคุณมากไปซ้อมมวย ใครอีกอะ สวัส ดีจ้า Ten Fight Ten เหรอแม่ อ๋อ Ten Fight Ten เหรอ
ดีจ้า สวัสดีครับขอบคุณครับ

สวัสดีค่ะ โอเคครับขอบคุณครับ คุณหนุ่ม

ท็อปจรนมอบดอกไม้วาเลนไทน์ให้น้องหยดน้ำนะครับ
กับแฟนสาวคนสวยคือน้องหยดน้ำ

โดยเฉพาะช่วงวาเลนไทยปีนี้นี่นะครับคุณท็อปจรนนะฮะ
ล่าสุดนะฮะคู่เลิฟคู่หวานก็ชวนกันไปดินเนอร์ฉลองวันวาเลนไทน์นะครับ
ล่วงหน้าแล้วที่พีคสุดก็เห็นจะเป็น ดอกไม้ช่อสวยดอกรัก
ดอกรัก นี่นะฮะที่ทางหนุ่มท็อปนั้นก็หอบมาให้
สาวหยดน้ำกับไอเดียสุดล้ำ
ที่เอาดอกรักนั้นมาร้อยเป็นก้านยาว
แล้วก็ช่ออุบะจัดเป็นดอกช่อดอกไม้สุดเก๋เขาว่าอย่างนี้

ก็เอามากราบเอามาบูชาก่อน
งานนี้ทำเอาสาวหยดน้ำหลุดขำ

เชิญฮะนะต่อไปต่อไป
คุณละคุณละ ไม่ใช่คุณสิมาสิ ไม่ตกลงจะเอาเอาเอาพีช
หล่อไปเลยนะพี่ อ่าก็คือตอนนี้เนี่ยเขาทำตัวของเขาเนี่ยให้ลีนลงนะ
เพื่อที่จะสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาใหม่นะฮะ
แล้วให้มันแบบว่าตอนนี้เนี่ยเขามุ่งมั่นมากนะ
เขาเนี่ยไม่ได้แบบว่ากะว่าจะมาถ่ายรูปนี้นะแต่พอดีเทรนเนอร์เขาน่ะเป็นคนถ่ายแล้วก็เอาไปลง

ให้เห็นผลงาน ทำไมเขา firm หุ่นกันเร็วจังเลยคุณแม่

แต่ต้องมีวิธีการกินด้วยนะ

ถ้าพี่หนุ่มแบบเล่นหุ่นอย่างนี้หนูว่า โอ๊ย ตาย โอ้พออย่างนี้แค่ นี้

คุณแม่หนูถามจริงแล้วอย่างนักมวยหล่ออย่างนี้แล้ว

อะทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย ตายคุณปลา หาผัว จบ หมดเวลาแล้วสวัสดีฮะ ไปแล้ว
ไปล่ะต่อต่ำ